พึ่งกับตุ๊กแกเนี่ยเหมือนกับจะเป็นสัตว์สามัญประจำบ้านเหมือนกันนะ บ้านหลายหลังก็จะมีพึ่งมีตุ๊กแกอยู่นะคะ
ว่าแต่ว่าเขามีความเชื่ออย่างไรเกี่ยวกับพึ่งและตุ๊กแก่ไปติดตามดูกันเลยจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าผึ้งและเจ้าตุ๊กแกที่อยู่แปลกที่และผู้พบเห็นก็เชื่อว่ามาให้โชค
เริ่มกันที่จังหวัดอุดรธานีพึ่งหลวงย้ายรังจากต้นมะเดือยักษ์คำชโนธ
ไปก่อรังใหม่ใต้พระหัตถ์พระพุทธรูปหน้าเกาะคำชโนด
เมื่อวันพระแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวก็พากันไปกราบไหว้ขอโชคที่เกาะคำชโนธ
วังนาคินดินแดนพญานาคาราชกันหนาตาเป็นพิเศษ
เพื่อเข้ากราบพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
จากนั้นก็ไปที่ใต้ต้นมะเดือยักษ์อายุหนึ่งร้อยปีที่เป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่า
ในขณะที่กำลังอธิษฐานขอพรก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนเป็นตัวเลขออกมาว่า
ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ทำให้คนที่ได้ยินพากันไปหาซื้อเลขนี้
กันที่แผงลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผง และตอนนี้ก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีก
เมื่อพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่บนต้นมะเดือมากกว่าสิบรัง
ไม่เคยทำร้ายคนได้ย้ายรังไปจับที่พระพุทธรูป
ต่างห้ามพระแก่นจันทร์ขนาดสูงใหญ่อยู่ในอริยบทยืน
ห้อยพระหัดขวาลงข้างตัว ยกฝ่ามือซ้ายเสมอพระอุระ
ที่มือซ้ายนี่เองที่มีพึ่งหลวงมาเกาะ
นักท่องเที่ยวที่มาก็ไปส่องเลขทูปเสี่ยงทาย
ที่มีคนจุดไว้ส่วนจะเห็นเป็นอะไรนั้น
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจ้า ต่อกันที่เจ้าตุ๊กแก่
สัตว์เลี้ยงใครไม่รู้แอบหนีเที่ยวนอกบ้าน
เกาะท้ายรถซะแน่นเฉียวครับ
น้องตุ๊กแก่ตัวเขื่องเกาะท้ารถเก๋งสีขาวซะแน่นเลย
คงกะว่าจะหนีเที่ยวแต่เข้ารถไม่ได้
เกาะท้ายรถไว้ก็ยังดี
เจ้าของโพสต์เป็นนุ่มกู้ภัยบอกว่า

แต่ถ้าเป็นตุ๊กแก่เขาขอบาย

ตอนท้ายคลิปตุ๊กแก่จะหล่นลงมา
เขายังตกใจเกือบขีด
คิดว่าตุ๊กแกจะกระโดดมาเกาะรถซะแล้ว

สงสัยสัตว์เลี้ยงเจ้าของรถแอบหนีเที่ยวตามมา
แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่กลับโฟกัสผิดจุด

โดยหวังกันว่าน้องตุ๊กแก่จะมาให้โชค เห็นไหมมันแปลกไหมล่ะ อยู่รถก็มีอยู่ใต้พระพุทธรูปก็มี หลายบ้านมี จริง เป็นสัตว์สามัญประจำบ้าน